ร่วมแสดงความยินดีกับพระเอกสุดหล่อน้องไบร์ทวชิรวิทย์กันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ดีน้องเรียนจบแล้วรับปริญญา
คุณผู้ชมค่ะนั่นดูไม่ได้เปิดคอนเสิร์ตนะคะ
เอฟซีไปร่วมยินดีด้วย
น้องเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงจากสาขาวิชาการตลาดวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
บัณฑิตป้ายแดงที่พูดไปก็คือน้องไบร์ทวชิรวิทย์
คุณผู้ชมค่ะเรียนจบปริญญาตรีแล้ว
จริงเอาพูดอย่างนี้น้องจบตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่ด้วยสถานการณ์โควงโควิดอะไรก็ว่ากันไป
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศภายในงานเมื่อวาน
นี้หน่อยแฟนคลับน้องทั้งจากไทยของเราแล้วก็จากต่างประเทศค่ะ
เดินทางมายินดีกันแบบไม่ได้นัดหมาย
ล้นสนามกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
แดดแรงแค่ไหนเอฟซีเตรียมพร้อมพกร่มมาแล้วนะคะ
โอ้โหชาวไบร์ทชาวไบร์ทเขาเรียกกันแบบนี้ชื่อแฟนคลับน้องไบร์ท
สู้ไม่ถอยนี่ไม่ใช่งานคอนเสิร์ตพี่แจ๊คเห็นป้ายไหม
เอาร่มมากางมีพงมีพัดเอาหมวกมาพร้อมเลย
แต่คุณขาสังเกตไหมแฟนคลับว่าเยอะแล้วใช่ไหม
มองดูรอบสนามนะเต็มไปด้วยซุ้มถ่ายรูป
นี่เป็นไงรวมไปถึงของขวัญที่แฟนคลับเต็มใจเอามามอบให้
นี่พี่แจ๊คสังเกตดีเห็นอะไรไหมเดี๋ยวให้ดูเอาภาพขึ้นมาได้
พวงมาลัยเงินสดเอออย่างนี้ช่อดอกไม้แบบเป็นเงิน
นี่เงินทั้งนั้นเลยพี่แจ๊คเงิน
แล้วก็มีดอกไม้ที่สลักเป็นชื่อด้วย
ประเมินจากตาเปล่าลูกตาดิฉันนะ

เป็นล้านเลยเหรอ เป็นล้าน ล้านสิมันแบงค์พันเธอเห็นไหม
พันทั้งนั้นแล้วงานนี้ค่ะน้องไบร์ทก็เปิดใจ
ถึงความสำเร็จในครั้งนี้บอกว่าน้องดีใจมาก
ที่แบบว่ามีวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยงานเยอะก็จริง
อันนี้ก็เหมือนเป็นอีกวันหนึ่งที่แบบเออได้เห็นเป็นภาพจริงๆสักทีว่า

ตอนนี้ตอนนี้มองว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เรียนต่อแบบเป็นหลักสูตรทางการอะไรเงี้ยแล้ว
แต่ว่าอาจจะก็ยังแบบหาความรู้เพื่อใช้ในอาชีพ
ใช้ในการงานที่เรากำลังทำจริงตอนนี้ซะมากกว่า
บางทีในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยที่จะทำบางอย่างให้ตัวเอง
แต่พอเรามีเขากลุ่มนี้ที่ยังรอ support เราอยู่
บางทีมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรายังมีแรงทำงานของเราไปต่อ

คุณผู้ชมค่ะนอกจากแฟนแล้วก็ยังมีคู่จิ้นสุดฟินนะ
วินเมธวินก็มาอ๊อฟจุมพลงี้ ดิวจิรวัตรจอร์จเวอาร์
แสดงความยินดีกันแบบอบอุ่นด้วยนะคะ

ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป

หล่อตาแตกเลยนะคุณผู้ชมนะ